ชาวใต้บ้านเรานะครับที่เจอเรื่องราวของพายุปลาบึกนะครับ
และที่สำคัญครับเบรกนิดนึงกับอารมณ์รอยยิ้มยามเช้าๆนะครับและคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าอารมณ์แบบนี้ครับน้องมิ้นพี่ก๊อฟครับ สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ แหลมไปนิดนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเวลานี้นะครับเรามีเรื่องน่ารักน่ารัก
กับสีสันข่าวเช้าในช่วงข่าวเช้าตรู่นะครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ควันหลงปีใหม่ครับคุณผู้ชมครับมี
ดึกดื่นขนาดไหนเหมียวก็ไม่ง่วง
รับสิ่งดีๆในวันใหม่
ห้องห้องห้องห้องห้องห้อง
ตื่นตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว

ตื่นตื่นตื่นมาดูข่าวเช้าตู่ไทยรัฐ
รับหน้าที่หมูเฝ้าบ้านได้แล้วครับ
เอาเอาเข้าไปจะเล่นไปถึงไหน

เล่นกัดขาตัวเองแบบนี้นะ

ก็เล่นงับขาตัวเองแบบนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทั้งงงทั้งงึดไปกันใหญ่แล้วครับ

ทำไมมาตีกันหน้าห้านหมอลำแบบนี้ล่ะครับ
อย่าพี่เรื่องนี้ขอร้อง
หมาอย่างผมเห็นคนมันตีกันหน้าเวที
ขอยึดพื้นที่ก่อนเดี๋ยวไม่ได้โชว์
แม่ เลียนแบบแย่งพื้นที่สื่อหมดเลย

แย่งน้องหมาออกจากพื้นที่ด่วน

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

ช่วงข่าวเช้าตรู่แบบนี้

ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ